ประเด็นกันต่อนะครับกรณีที่เด็กหญิงวัยสิบสองปี
ถูกกลุ่มญาติกระทำชำราวนะฮะ
กลุ่มญาตินี่ก็มีทั้งลุงทั้งน้าทั้งอาทั้งพี่
แล้วก็ทั้งน้องชายอายุสิบขวบกระทำชำราวเธอ
ตอนนี้นะครับพี่สาวของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่เป็นคนไปแจ้งความได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้าน
ไปอยู่ในการดูแลของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแล้ว

คือตัวพี่สาวของเด็กหญิงเครียดจัดเหมือนกันนะ

กดดันครับเพราะว่าผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
ซึ่งเป็นญาติกัน ได้รับการประกันตัวออกมา
ทีนี้พอเป็นญาติกันแบบนี้ก็ไม่รู้แหละ
แล้วเราไปแจ้งความจับญาติ มันจะมีผลอะไรหรือเปล่า
ต่อการที่เขาจะมาข่มขู่อะไรทำร้ายเราอะไรหรือเปล่านะ
พี่สาวของเด็กหญิงวัยสิบสองก็เลยบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็นอกจากนั้นญาติของผู้ต้องหา
เขาก็ว่าพี่สาวด้วยว่าเป็นเด็กเนรคุณ
เป็นคนเนรคุณไปแจ้งจับญาติได้ยังไง
กลายเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันภายในเครือญาติเนี่ยนะครับ
ส่วนแม่ของเด็กชายอายุสิบขวบที่ตกเป็นผู้ต้องหานะ

วันนี้นะครับเตรียมพาลูกชายวัยสิบขวบ

ไม่ได้กระทำชำราวเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีนะครับ
กรณีนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับ
กรณีที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีถูกกลุ่มญาติเจ็ดคนกระทำชำราว
ล่าสุดวันนี้นะครับนางเอแม่ของเด็กชายวัยสิบขวบ

ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าตอนรู้เรื่องทีแรกเสียใจมาก
เพราะไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
หลังเกิดเรื่องหลังจากมีการแจ้งความเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็พยายามถามลูกของเธอเองว่าได้ทำจริงหรือไม่นะฮะ
ลูกชายก็บอกว่าไม่ได้ทำและไม่เคยทำแบบนั้นเลย
ซึ่งวันนี้เองผู้เป็นแม่ก็จะเตรียมพาลูกชายเข้าให้ปากคำ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าส่วนตัวก็ยังไม่เชื่อนะนะครับ
ว่าลูกจะกล้าทำแล้วก็ยืนยันได้เลย
ว่าลูกชายไม่ได้ทำแบบนี้แน่นอนนะครับ
แต่มีแต่นะถ้าทำจริงก็ต้องว่าไปตามผิด
ผิดก็ต้องยอมรับแต่ถ้าไม่ผิด
ก็ขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ถามว่ากลัวไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นคดีความระหว่างญาตินะ
ผู้เป็นแม่ของเด็กชายวัยสิบขวบบอกว่าใจลึกก็กลัวนะ
เพราะตัวเขาเองตัวเธอเองก็ไม่ได้อยู่บ้านกับลูกตลอดเวลา
แล้วก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของลูกจะไปกระทำชำราวญาติรุ่นพี่หรือเปล่านะฮะ
ฟังเสียงผู้เป็นแม่ของเด็กชายวัยสิบขวบหน่อยครับ
ลูกหนูไม่ผิดหนูก็ขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะตอนเนี้ย โลกทั้งโลกหนูออกไปไหนไม่ได้เลยตอนเนี้ยทั้งลูกทั้งหนูมีแต่คนสอบถามหนูตลอดเวลาลูกมึงทำไหมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่อยากออกจากบ้านแล้วตอนเนี้ย บอกก็คือว่าถ้าเกิดว่า เออนะครับนี่ก็เป็นเสียงผู้เป็นแม่ของเด็กชายวัยสิบขวบนะครับ

เป็นพี่สาวของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่ถูกกระทำชำราวแล้วก็เป็นผู้ไปแจ้งความ
ล่าสุดได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านแล้วนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็รับตัวนางสาวีไปดูแล
แล้วก็คุ้มครองชั่วคราวไว้ก่อน
ซึ่งตอนนี้นางสาววียังคงอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเครียดจัดนะ
จากการที่กลุ่มผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมา
และกลุ่มผู้ต้องหาก็เป็นญาติกัน
ส่วนญาติพี่น้องคนอื่นของผู้ต้องหา
ก็ปักใจเชื่อว่านางสาววีเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเอง
เพื่อที่จะเอาผิดกลุ่มญาติด้วยกันเนี่ยนะครับ

ก็ยังหวั่นกลัวค่ะเพราะว่าทางญาติพี่น้องเขาปากใจเชื่อ
ว่าเราเป็นคนกุเรื่องเพื่อเอาผิดเขา
ทั้งที่เราเองเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องคดีเนี่ยนะคะ
นายน้ำแท้มีบุญสล่างอายการจังหวัดสุพรรณบุรี
คดีสารแขวงก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้อง
เก็บข้อมูลเพื่อเอามาประเมินในเรื่องของคดี
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าเรื่องนี้
จะต้องให้ความคุ้มครองกับพยาน
กับญาติของน้องวัยสิบสองปีด้วย
ส่วนตัวผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวมา
ทางอายการจังหวัดบอกว่าถ้าเกิดผู้ต้องหา
มีพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีไปข่มครู
ทำให้พยานต้องปกปิดข้อมูลบางอย่าง
ทำให้พยานไม่พูดความจริงหรือว่าทำให้พยานหวาดกลัวเนี่ย

สามารถขอถอนประกันได้ด้วยนะคะ